มาค่ะหลายคนที่ถามหาว่าเอ๊ะแล้วมันมีร่างองค์ทรงเจ้าที่ไหนมาช่วยเจ้าหน้าที่หน่อยเหรอ
งานใหญ่ขนาดนี้ร่างทรงยังไม่มานะคะแต่หลวงย้อยมาค่ะ
หลวงย้อยเปิดป่าคือวันนี้เนี่ยหลวงย้อยบอกว่าอยากจะมาทำพิธีเปิดป่าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่
ครับซึ่งเขาก็เลยจะไปที่ศาลพ่อทวดหลักเขตซึ่งก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดตรัง
ชาว พัทธลุงเนี่ยเขาให้ความนับถือกันมาก หลวงย้อยนี่คือคุณธวัชพลประเสริฐรติกุล
อายุสามสิบหกปีนะคะฉายาคือหลวงย้อยนครศรีธรรมราช
วันนี้ได้ยินว่าจะมาทำพิธี ไกด์ธนกรก็เลยตามไปด้วยค่ะ
เขาบอกว่าจะทำพิธีเนี่ยนะเปิดป่าต้องเตรียมสิ่งของมีทูบห้าดอกเทียนสองเล่มน้ำชาห้าแก้ว
ดอกดาวเรืองเก้าดอกหมากพลูเก้าคำผ้าขาวบางหนึ่งผืนแล้วก็ผลไม้เก้าชนิด
หลวงย้อยก็จัดการเลยค่ะจุดทูบบูชาพระเอาสิ่งของเครื่องสักการะมากราบไหว้
เจ้าที่เจ้าทางท่องคาถาเปิดป่าสามจบแล้วก็ตามด้วยนโมอีกสามจบ
ขอเจ้าที่เจ้าทางเทวดาเทพสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
เปิดทางให้ตลอดทั้งวันนี้ให้ได้รับข่าวดี หลังจากนั้น หลวงย้อยก็ถวายของสักการะกับศาลพ่อทวดหลักเขต
ทำพิธีเปิดป่า ไกด์บอกว่าไกด์ก็แอบเห็นผู้ดูแลศาลเจ้ามานั่งทำพิธีใกล้ๆด้วยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้หลวงย้อยทำพิธีแบบนี้ค่ะเขาไปเด็ดใบไม้ที่สารเจ้ามาหนึ่งใบ
เอามาทำพิธีบริกรรมคาถาด้วยการพลิกใบไม้ไปมาบนฝ่ามือนี่เดินไปเด็ด
ไม่รู้ต้นไหนก็ได้หรือเปล่านี่เอามาวางถือพนมไว้แบบนี้
แล้วเขาบอกว่าพลิกไปพลิกมาบนฝ่ามือข้างซ้าย แล้วยังไง
แล้วก็มาวางที่มือข้างซ้ายเสร็จปุ๊บเอานิ้วมือข้างขวากดลงไปที่ใบไม้ อ่า
แล้วก็บริกรรมคาถาต่อ โอ้โหไกด์นี่ดูละเอียดยิบ เนาะนี่นี่นี่เนี่ย
ย้อยตั้งจิตอธิษฐานให้หลวงพ่อทวดหลักเขต ช่วยคุ้มครองเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นักข่าวและคนที่ปฏิบัติงานบนเทือกเขาบรรทัศน์ ปัดเป่าคาถาอาคมที่อยู่บนเทือกเขา
ให้เจ้าหน้าที่ตามตัวเสียแป้งให้เจอ
ขอให้ปักปักคุ้มครอง นักข่าวตำรวจเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน
จับการเสียแป้งในครั้งนี้
ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
เดินทางปลอดภัยคุ้มภัย
สัตว์โลกสัตว์ป่าคุ้มครอง

ขอให้เดินก้าวสู่พระนิพพานสิ่งที่ดีงามเทิน
หลังจากนั้นหลวงย้อยเอาประทัดมาห้าร้อยดอกพี่อุ๋ย

จะได้ส่งเสียงให้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางรับทราบ
ไม่รู้ว่ารับทราบถึงไหน
แต่ที่แน่ไก๊บอกว่าอยากให้คุณผู้ชม

ว่าปลายแผงประทัดมันมีเลขอะไรอยู่

เหรอ
คือหลวงย้อยเขาอธิบายว่า

ตำรวจขึ้นไปก็เจออุปสรรคต่างมากมาย

หนูเห็นหยิบมือถือขึ้นมาจะแคปเหรอคะหรือยังไง

ใช่ค่ะพี่ไม่ตั้งใจฟังหลวงย้อยเลย

นี่ถ้าเกิดสมมุติเจอเจอเสียแป้งจริงจับได้จริงเนี่ย
ต้องให้รางวัลนำจับล้านหนึ่งแกไหม

ย้อยบอกว่าเขาติดตามข่าวเสียแป้งมานาน
พอเห็นว่าหนีไปบนเทือกเขาแล้วตำรวจขึ้นไปตามเนี่ยมีอุปสรรคเยอะ

ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือ
เชื่อว่าเป็นผู้ที่ดูแลเทือกเขาบรรทัศน์

เป่ามนต์ดำหรือว่าคาถากำบังกายของผู้มีวิชาอาคม
ที่เขาชอบใช้ท่องเวลาหลบหนีให้รอดพ้นจากการจับกุม
แล้วนี่หลวงย้อยบนบานกับพ่อทวดหลักเขตด้วยนะ
บอกถ้าจับเสียแป้งได้ในสามวันเจ็ดวันเนี่ย
จะกลับมาถือศีลถวายให้พ่อทวดหลักเขตค่ะ ของมนต์ดำพวกนี้นะครับมันมีสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมใช้วิจารณญาณแต่ความเชื่อของผมก็คือที่ผมปฏิบัติในการสวดใน พุทธคุณของอาจารย์บูชาอาจารย์เนี่ยสิ่งนี้เปิดผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ครับแล้วก็ศึกษาเดินป่าเดินธุดงค์สมัยตอนที่บวชนะครับสมัยนั้น
ศึกษาเดินตุดงก็ศึกษาว่ามันมีการที่มีวิชาอาคม
ที่การศักยันต์แต่ละอาจารย์เหมือนอาจารย์สายพอ
แล้วก็สายทุกสายปฏิบัติอยู่ที่สายมนต์ดำ
มันมีสายมนต์ดำและก็สายขาวนะครับเกี่ยวกับมนต์ดำ
ถ้ามนต์ดำมันเป็นเกี่ยวกับของลึกลับพวกนี้นะครับ
แต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ศิลธรรมของข้อห้า

ประวัติพ่อทวดหลักเขตนะคะไม่ใช่ประวัติหลวงย้อยนะ
อันนี้เป็นที่ชาวบ้านแล้วก็ผู้คนเขาเคารพนับถือศรัทธา
เขาบอกว่าพ่อทวดหลักเขตเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับวิชาศัยศาสตร์ของขลัง
เมื่อก่อนชาวบ้านเขาจะฝังเสาหลักเขตแดนแต่ว่าทำยังไงก็ฝังไม่ได้ค่ะ
เพราะไม่มีใครสามารถยกเสาขึ้นมาได้
แต่หลังจากพ่อทวดทำพิธีเท่านั้นแหละ
ลากเสาหลักไปทำพิธีฝังได้ทันทีเลย
แล้วพ่อทวดสามารถยกเสาฝังได้แค่คนเดียว

เอาเป็นว่ายังไม่เจอตัวเสียแป้งนะฮะ